ต่างจังหวัดก็ประสบปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็กเยอะเหมือนกันนะครับ
ผมพาคุณผู้ชมไปที่นครราชศรีมากันก่อน
โดยเฉพาะบริเวณถนนสายพิมานบ้านซาดตำบลชีวานอำเภอพิมายเนี่ยนะครับ
คือมันมีกลุ่มควันไฟลอยคละคลุ้งอยู่ทั่วไปหมดเลยคุณ

ระยะทางกว่า ห้าร้อย เมตรนะฮะปกคลุมถนนบริเวณทางโค้งอย่างที่เห็นนะครับ
ทัศนวิสัยแย่มากสาเหตุคุณรัชพรถามว่าเผาป่าเหรอ

คือมันไม่ใช่เผาป่าแต่เป็นชาวนาจุดไฟเผาต่อสั่งและฟางข้าว

หลายสิบไร่นะครับโดยไม่ได้สนคำเตือนของภาครัฐ
ก็เผาแบบนี้เพื่อจะเตรียมพื้นที่ปลูกข้าวในฤดูการเพาะปลูก
ทำให้มีกลุ่มควันไฟลอยปกคลุมพื้นผิวถนนนะครับ
ส่งผลให้ทัศนวิสัยในการสัญจรไม่ดี
โดยเฉพาะรถจักรยานยนต์คือขี่ไม่ได้นะมองไม่เห็นทาง
ต้องเข็นรถผ่านบริเวณเส้นทางดังกล่าวเพราะถ้าฝืนขี่ไป
จะเกิดอุบัติเหตุรถยนต์ที่ขับมาก็ต้องขับแบบช้า
ถึงจะผ่านเส้นทางนี้ได้แต่ทั้งผู้ขับขี่ทั้งชาวบ้าน
หรือใครผ่านไปผ่านมาเขาก็ไม่ได้กลัวหรอก
เรื่องของขับรถแล้วมองไม่เห็นแต่เขากลัวเรื่องของค่าฝุ่นละอองขนาดเล็ก
คือไอ้ควันไฟพวกนี้แหละค่ะที่มันจะไปเพิ่ม
ตอนนี้ทางการเขาเตือนในทุกพื้นที่เลย
ถ้าเป็นในกรุงเทพก็ช่วยกันร่วมไม้ร่วมมือเรื่องของการจราจร
ถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ต้องเตือนกันเรื่องของการเผาป่าเผาย่า
เผาวัชพืชอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องรับฟังคำเตือน
ส่วนที่เผากันแบบนี้จะผิดไม่ผิดอย่างไร
ทางจังหวัดก็ต้องเข้าไปดูแลต่อนะครับ
ค่ะ ไปดูที่นครสวรรค์กันหน่อยค่ะ
โอ้โหต้องบอกว่าเป็นต้นแบบเลยก็ว่าได้เหมือนกันนะคะ
คณะกรรมการจัดงานแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ
ในงานเทศกาลตรุษจีนปากน้ำโพเขาเก็บเลยนะคุณ
เก็บทูบเก็บเทียนที่ชาวไทยเชื้อสายจีน
แล้วก็นักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรกับเทพเจ้า
และองค์เจ้าพ่อเจ้าแม่ในงานเนี่ยเก็บออกไปเลย
คือพอชาวไทยเชื้อสายจีนก็ดีนักท่องเที่ยวที่มาก็ดี
ไหว้เสร็จปุ๊บเก็บปั๊บเลยค่ะ
ก็เป็นการลดปัญหามลพิษให้มันไม่ให้ควันลอยฟุ้งในอากาศนะคะ
แล้วก็ป้องกันปัญหาสุขภาพประชาชนด้วย

สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดก็ร่วมกับโรงพยาบาลสี่แควร์
เปิดคลินิกมลพิษเพื่อคัดกรองผู้ป่วยที่เกิดขึ้นในระยะนี้ด้วยนะคะ
รวมถึงมีการตั้งสายด่วน หนึ่งเจ็ด
ถ้าพบเห็นการจุดไฟเผาป่าเผาไร่เผาเศษวัชพืชในที่โล่ง
หรือยานพาหนะควันดำประชาชนโทรแจ้งได้ทันทีที่ หนึ่งเจ็ดแปดสี่ เลยค่ะ
ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของกรมควบคุมมลพิษนะครับ
เผยแพร่ข้อมูลการตรวจสอบคุณภาพอากาศ
ในพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลก็จะเห็นสีส้มเยอะหน่อยนะครับ
คือคนก็ถามว่าตกลงมันวัดค่าเหมือนกันหรือไม่อย่างไร

อยู่ระหว่าง สี่สิบถึงเจ็ดสิบห้า มิโครกรัมต่อลูกบาทเมตร
คุณภาพอากาศอยู่ในระดับปานกลาง

เพราะสีส้มมันหมายถึงเริ่มมีผลต่อสุขภาพ

ถ้าเป็นสีเหลืองคือระดับปานกลาง

ถือว่าเกินค่ามาตรฐาน สามสิบหก เขต
พบค่าฝุ่นละอองสูงสุดอยู่ที่บริเวณบริมถนนสามเศษ

ติดอันดับทุกครั้งเลยนะฮะ ตลอดเวลา
แล้วก็แขวงคลองเตยเขตคลองเตยเจ็ดสิบเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร
ส่วนในพื้นที่เขตปริมณฑลเกินมาตรฐานที่จังหวัดนนทบุรีที่ตำบลบางกรวยอำเภอบางกรวย
แล้วก็ที่ตำบลบางพูดอำเภอปากเกร็ดนะครับ
ขณะที่จังหวัดปฐุมธานีเกินมาตรฐานที่ตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวง
แล้วก็ที่จังหวัดสมุทรปราการนะครับที่ตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดง
ตำบลตลาดอำเภอพระประแดงแล้วก็ที่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองนะครับ
เรามีแอร์ คนก็ใช้สองเว็บสองแอปนี้แหละค่ะ

เขาก็ใช้ตามการประเมินของสหรัฐอเมริกานะฮะ
เขาจะบอกว่าถ้า หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เขาเป็นสีแดงแล้ว

ก็จะเห็นว่าประเทศไทยนะติดอยู่อันดับที่ประมาณ

เชียงใหม่สิบห้า เชียงใหม่สิบห้า กรุงเทพสิบหกนะครับ กรุงเทพ

จริงนะคะไม่ว่าจะสีส้มหรือสีแดง

ส้มนั่นคือมีผลกระทบกับสุขภาพแล้ว

ว่าเอ๊ะสีแดงแล้วฉันค่อยใส่หรือยังไง
จริงตั้งแต่เหลืองไปก็เริ่มใส่ได้แล้วนะคะ
ทุกคนมีหน้ากากอนามัยเป็นอุปกรณ์ติดตัวเลยนะครับ
นายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันโอชา
วันนี้นำคณะรัฐมนตรีประชุมกัน
นอกสถานที่ที่นราธิวาส
ก็ได้พูดถึงเรื่องของปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก

เพราะว่าสองวัน นี้นายกรัฐบาลถูกโจมตีอย่างหนักจากภาคประชาชน ค่ะ
แล้วก็ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะฝ่ายค้านเขานะฮะ
นายกรัฐมนตรีเมื่อวานก่อนเมื่อวานพูดว่า

มันเกิดจากการจราจรตั้งร้อยละเจ็ดสิบสอง อ้าว อืม
ส่วนฝุ่นอื่นอื่นเกิดขึ้นจากการเผาวัชพืชอีกร้อยละสิบห้า
และอุตสาหกรรมอีกร้อยละห้าที่เหลือเป็นเรื่องอื่น
ซึ่งฝุ่นขนาดเล็กมีผลต่อผู้ที่อายุน้อย
เด็กทารกสตรีมีคันคนชราและคนที่มีโรคประจำตัว
อกนั้นยังแข็งแรงพอสู้ไหว
ผมเองผมก็ยังแข็งแรงผมพอสู้ไหว
แต่ถ้าใครรู้ว่าเสี่ยงหรือคิดว่าตัวเองไม่ปลอดภัย
ควรใส่หน้ากากฆ่าจมูกนะครับ
ก็กลายเป็นประเด็นที่นายกพูดออกมาเมื่อวานนี้
คนก็ถามอ้าว ทำไมท่านคิดถึงท่านว่าท่านแข็งแรง คือพูดอย่างนี้

คือจะบอกว่าต่อให้คนที่แข็งแรง
ก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะไม่ป่วยนะคะ
ฝุ่นละอองเหล่านี้มันซึมผ่านผิวหนังได้
มันไม่ใช่แค่ว่าเฉพาะคนที่ไม่สบาย

ว่าคนเป็นภูมิแพ้เท่านั้นที่จะได้รับผลกระทบ
เรื่องนี้ฝ่ายค้านก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์นายกบอกว่า
ท่านนายกมนตรีคือเหมือนพูดอย่างเดียว

แต่ว่านายกรัฐมนตรีวันนี้ก็พูดกับชาวนราธิวาส
ถึงเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่นเหมือนกันนะครับ
บอกว่าอย่าบอกว่ารัฐบาลไม่ได้ทำ
ทำมาตลอดทุกอย่างแต่ไม่ได้รายงานผล
นับจากนี้ไปผมย้ำให้มีการรายงานผล
ให้สื่อทราบให้ประชาชนทราบ
ทุก วันมาตรการระยะสั้นระ ยะยาว ดีเลย อ่า
บูรณาการแก้ปัญหาฝุ่นเป็นอย่างไร
เดี๋ยวผมจะแจกแจงและให้รายงานผลต่อประชาชน
ดีเลยนะคะแต่ขอย้ำไว้ตรงนี้คุณผู้ชมค่ะ

เด็กไม่เด็กส้มหรือแดงหรืออะไรก็ตามนะคะ